มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของงานศิลปะ

การตายิ่งใหญ่ขนาดไหน
จะบอกว่างานศิลปะเนี่ยมันเกิดได้ทุกที่
บนโต๊ะทำงานโต๊ะเรียนก็เป็นศิลปะได้ถูกไหม

ดูวันนี้คุณมีจิตวิญญาณที่เข้มข้นมาก

เอาใบหน้าคุณชนะดีไหมคะ

เพื่องานศิลปะนะทำได้ทุกที่จริงอย่างที่กำแพงรั้ว
สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยว

แล้วก็เป็นที่ถ่ายรูปเป็นสัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่ง
จะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียเก๋ของครูท่านหนึ่งที่เขาวาดรูปบนกำแพง
นี่ ว้าว

คุณครูผู้น่ารักที่ยิ้มหวานให้เราอยู่นี้ก็คือคุณครูทิติพรแสนเพียรดีค่ะ หรือว่าครูแอร์ครูแอร์อายุสามสิบเก้าปีนะคะคุณครูเป็นคุณครับ
คือมาที่นี่รู้เลยว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน
แอร์บอกว่าความคิดนี้มันเกิดมาจากเวลาที่ครูแอร์ไปเที่ยวตามที่ต่าง
ก็มักจะเห็นแหล่งท่องเที่ยวย่านชุมชนส่วนมากเขาจะมีการวาดภาพ
ลงบนผนังบ้านกำแพงรั้วรั้วบ้านก็ว่ากันไป
ก็เลยแบบเอออยากจะมีแบบนี้ที่บ้านของตัวเองบ้าง
ก็กลับบ้านไปมองซ้ายมองขวาเห็นกำแพงรั้วบ้านเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้แบบนี้
คุณผู้ชมสภาพมันก็คือขึ้นตะไคร่น้ำที่มันแบบแห้งมันก็ดำ

ครูก็เลยบอกว่าเอาล่ะฉันจะเนรมิตกำแพงตรงนี้ให้มันสวยสดงดงาม

เราเข้าออกทางนี้ทุกวันใช่ไหมคะแล้วเราก็เห็นว่ากำแพงบ้านมัน มันเรียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วก็เราเป็นคนชอบวาดรูป รักแมวอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยอยากลองทำอะไรดู
อยากให้ซอยมีสีสันขึ้นมา
จะว่าไปถึงไหนครับ อ่า
ก็จนสิบบล็อกเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณสิบรูปอะค่ะ
คือผู้สื่อข่าวก็ถามคุณครูนะ จะวาดไปถึงไหน จะวาด

ไม่ถึงไหนหรอกค่ะเอาแค่สุดกำแพง

กำแพงนี้ไม่ใช่กำแพงเมืองจีนนะยาวขนาดนั้น

มีไม่กี่บล็อกไงก็วาดไป
คือการที่คุณครูเข้าไปวาดภาพเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนะ
เขาขออนุญาตกับเจ้าของพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่อยู่อยากจะไปวาดก็ไปละเลงไม่ได้นะครับ
ถือว่าผิดกฎหมายเหมือนกันนะบางที่มันเป็นที่สาธารณะอย่างนี้
อาจจะถือว่าเราไปล่วงล้ำไปละเมิดที่สาธารณะ
แต่ว่าสำหรับครูแอนในกรณีนี้เนี่ย
เอาไปปรึกษาหารือไปพูดคุยกับเจ้าของรั้วเป็นที่เรียบร้อย
ก็เลยได้เริ่มวาดภาพลงไปแบบนี้นะคะถือว่าสร้างความสวยงามให้กับชุมชน
เอื้อประโยชน์ต่อร้านอาหารร้านค้าแถวนั้นด้วยนะ
เพราะบางทีลูกค้าเนี่ยไปทานข้าวเรียบร้อยแล้ว
กำแพงสวยถ่ายรูปหน่อย
มันเหมือนเป็นการปรับภูมิทัศน์แถวนั้นด้วยไง
นั้นเลยนะคะ แล้วครูแอนจะวาดจนถึง

วาดจนเหนื่อยครูแอนบอก
จนเหนื่อยเออเหนื่อยแล้วก็กลับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นผลงานที่สมบูรณ์แบบกว่านี้ผมเชื่ออย่างนั้น
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ

อันนั้นมันจะทำให้กำแพงสกปรกกว่าเดิม

จะได้ปรับภูมิทัศน์แถวนั้นให้มันสวยมากยิ่งขึ้น
แล้วก็สะอาดตาน่ามองนะ
จริงอย่างที่บอกแหละว่าก็ต้องขออนุญาตก่อน

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ